เมื่อวานนี้อย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่า
พลังของคนไทยที่มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์
บนหน้าการเมืองออกมาเลือกตั้งกันเนี่ย

บางคนบอกว่าลำพังจะเดินเหินนะ

แต่ไม่อยากที่จะทิ้งสิทธิของตัวเอง

ออกมาใช้สิทธิ์กันพาไปดูที่จังหวัดชายภูมิก่อนเลยนะคะ

ที่โรงเรียนชัยภูมิพักดีชุมพล

คุณลุงถวันศักดิ์สิทธิวงศ์ค่ะ
คุณลุงถวันศักดิ์เป็นชาวบ้านหินตั้ง

มาใช้สิทธิเลือกตั้งแบบนี้

ต้องมาใช้ต้องมาลงคะแนน
แม้ผมจะเดินไม่ได้ก็ตาม

แล้วก็ไม่ใช่แค่คุณลุงถวันศักดิ์เท่านั้นนะ
คุณยายกล่องวงนารา
คุณยายอีกหกปีครบร้อยค่ะ

ก็พาให้หลานชายช่วยพยุงมา

คุณยายเองบอกว่ายายเดินไม่ค่อยไหวแล้วนะ
ต้องใช้ไม้เท้าแต่หลานก็มาช่วย

ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง
คุณยายกล่องบอกว่ายายไม่พลาด
ยายอยากได้สอสอที่เป็นคนดีเข้าไปบริหารประเทศ
อยากให้หนึ่งเสียงของยายมีความหมาย
แล้วก็ไปแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้อง

รวมถึงเรื่องของค่าครองชีพ
อยากให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ

ก็จะขึ้นคะแนนของแต่ละพักมาทางขวาจอด้วยนะ

ไปที่พระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้
ก็คึกคักไม่ใช่แค่คนนะสิพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
อย่างหน่วยเลือกตั้งที่สามตำบลสวนพริก

คือเป็นครอบครัวของนายลายทองเหรียญ

เจ้าของวังช้างอายุทยาแลพะเนียด
แล้วก็มีควานช้างขี่ช้างมาลงคะแนนที่กองร้อยรักษาดินแดน

ช้างก็คือบางหน่วยเลือกตั้งนะคุณผู้ชม

ช้างก็มายืนต่อแถวรอควานช้างเข้าไปลงคะแนนเลือกตั้งครับ
ก็เป็นอีกสีสันในการลงคะแนนที่พระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้ครับ
ไปที่ภาคใต้นะบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้าน

หมู่เจ็ดตะบนช้างเผือกอำเภอจันแนะจังหวัดนราธิวาส
กลุ่มชาติภัณฑ์มานินะครับหรือโอลังอัสรีนะครับ
คนมาใช้สิทธิลงคะแนนเลือกตั้งเป็นครั้งแรกนะครับ
หลังจากได้รับสัญชาติไทยแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชน

ท่านภูมิในการสำนักงานกรกตจังหวัดนะครับ
นราธิวาสเนี่ยแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมหน่วย
แล้วก็ให้คำแนะนำถึงกระบวนการขั้นตอนการเลือกตั้ง

เข้าคูหาไปใช้สิทธิเลือกตั้งครับ
นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมพาไปดูที่แม่ห้องศรกันหน่อยละกันค่ะ
ปิดท้ายนะหน่วยเลือกตั้งโรงเรียนบ้านห้วยเสือเท่า
เนี่ยที่อำเภอเมืองดูสิคะเห็นไหมชาวชาวชาติภัณฑ์ค่ะ
ก็มาเข้าแถวรอคิวแล้วก็ลงคะแนนเสียงค่ะทีนี้จากการพูดคุย
จากการสอบถามนะนะก็บอกว่าหลังจากที่ได้รับสัญชาติไทยเนี่ย
รอบนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะที่ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนน

โดยเฉพาะหน่วยเลือกตั้งที่สี่ที่โรงเรียนสังวานวิทยาบ้านแม่เหาะ
ที่อำเภอแม่เสรียงเนี่ยนะคะให้ดูบรรยากาศ
ก็ต่อแถวเพื่อรอใช้สิทธิเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
ถามว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ตลอดทั้งวันเนี่ยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะครับ อืม
โอ้แต่เช้านี่คนมาดูไลฟ์กันเยอะเลยนะ

เออฝากคุณผู้ชมด้วยนะดูอยู่เนี่ย
ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ไปเยอะด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากกดกาแฟมาให้สักแก้วหนึ่ง

ก็แถลงเสร็จห้าทุ่ม ห้าทุ่มกว่า ห้าทุ่มกว่า

ไปก็นั่นแหละบ่ายก็ต้องไปประจำแล้ว
นะครับแต่ว่าก็เป็นความเคลื่อนไหวที่มันติดตาม
แล้วก็ถ้าถือว่าคะแนนแบบนี้ถือว่าต้องถือว่าสูสีนะ
ห่างกันสิบคนเนี่ยระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล

ไหวสบายกดกาแฟมาแก้วหนึ่ง